รอปภรุ่นพี่ยิงดับรุ่นน้อง
และลั่นขมับฆ่าตัวตาย
คาแมนชั่นนะครับที่บอกเป็นรอปภรุ่นพี่
เพราะอายุถึงเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
ไปก่อเหตุยิงรอปภรุ่นน้องนะครับ
ซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถที่จะจับภาพ
ขณะที่นายนันชินนอกอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
รอปภรุ่นพี่ก่อเหตุใช้อาวุธปืน
ยิงนายอนันต์คำขุนทศอายุห้าสิบสองปี

ขณะที่กำลังนั่งล้างหน้าแปลงฟันอยู่ตรงก๊อกน้ำ
เยื้องห้องพักแบบไม่ทันระวังตัวนะครับ
โดยนายนันรอปภรุ่นพี่ผู้ก่อเหตุ
เดินถือปืนตรงปรีเข้าไปหานายอนันต์
พร้อมกับกระหน่ำยิงหลายนัด

แต่ท้ายที่สุดก็ล้มลงแล้วก็ถูกยิงใส่อีก
ก่อนที่จะรีบลุกวิ่งหนีเข้าไปในห้องพัก
นายนันรอปภรุ่นพี่จึงเดินตามไปยิงซ้ำอีกนัด
จนนายอนันต์เสียชีวิตนะครับ
จากนั้นนายนันเดินถือปืนออกมา
แล้วก็หยุดนั่งลงบริเวณหน้าห้องพักของตัวเขาเอง
ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นห้องพักของรอปภนะครับ
แมนชั่นแห่งหนึ่งที่งามวงวานนทบุรี
จากนั้นนายนันผู้ก่อเหตุ
ใช้ปืนกระบอกเดียวกันกับที่ยิงนายอนันต์ไปนะครับ
จ่อหัวพร้อมลั่นไกยิงตัวเองเสียชีวิตเพื่อหนีความผิด
เหตุการณ์เกิดขึ้นในแมนชั่นในซอยงามวงวาน สิบแปด จังหวัดนนทบุรี
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองนนทบุรี
พร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเดินทางเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบอาวุธปืนพกกึ่งอัตโนมัติพร้อมปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
จำนวนห้าปลอกหัวกระสุนสามหัวตกอยู่ในที่เกิดเหตุ

ขณะที่นางสาวนิธนนพานทองนะครับหลานของเจ้าของแมนชั่น
ก็เป็นผู้ดูแลแมนชั่นที่เกิดเหตุ
ให้การนะครับว่านายนันและนายอนันต์ผู้ตาย
ทำงานเป็นรอปภของแมนชั่นมากว่า สิบ ปีแล้ว
แม้ทั้งสองจะทำงานด้วยกันมานาน

มักจะมีปัญหากันตลอดเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนเวร

ก่อนเกิดเหตุสักประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ
ทั้งสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรง

ต้องเรียกให้ทั้งคู่มาว่ากล่าวตักเตือน
แต่ว่านายนันรอปภรุ่นพี่ที่เป็นคนก่อเหตุ

พูดขู่ว่าจะเอาปืนมายิงนายอนันต์รอปภรุ่นน้อง
ตัวหลานสาวของเจ้าของแมนชั่นเอง

ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้จริงนะครับ
มีปากเสียงกันคืออาจจะคนนึงไปซ่อมบนตึกแล้วไม่ได้เก็บของลงมามันเป็นปัญหาที่เล็กๆน้อยๆอะค่ะ ไอ้ปัญหานี่มันมันเป็นมานานหรือยังครับ เคยเรื่อง อืมสัก

แต่ว่าเรียกมาเคลียร์แล้วก็เขาก็บอกไม่มีอะไรกัน

แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมมูลเหตุมันถึงมีตรงนี้

พันธ์ตำรวจเอกภัยศาลวงวัชระมงคล

ปิดตรงจุดเกิดเหตุก็พบว่าเหตุการณ์เกิด

น้ำอยู่หน้าห้องตัวเองก่อนจะลั่นไกลระยะ
เผาขนสี่นัดซ้อนหลังจากถูกยิงนะครับ

ก็ตามเข้าไปในห้องแล้วก็ยิงจนนายอนันต์
จากนั้นนะครับนายนันเองก็เดินกลับไปที่หน้าห้องของตัวเอง
ตัดสินใจยิงขมับฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิด
ส่วนสาเหตุนะครับตำรวจก็บอกว่าแน่ชัดแล้วฮะ
เกิดจากเรื่องส่วนตัวและการแลกเปลี่ยนเวรที่มีปัญหากันมานานครับ